มีญาติของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บนะครับเมื่อเก้าปีที่แล้วจากเหตุการณ์ที่นางสาวแพรวาในวันนั้นที่วัยสิบหกปีขับรถชนรถตู้ที่เขานั่งโดยสารมาจนประสบอุบัติเหตุบนโชเว มาเปิดใจกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงๆที่ไทยรัฐทีวีนะครับ ไปติดตามฟังพร้อมกันครับ
ปีที่ผ่านมาเหมือนผมว่าทุกคนญาติญาติเราเจอกันเราคุยกันตลอดว่า มันมันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วอะมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแล้วที่ที่ที่เราจะฟ้องร้องขนาดนั้น
คุณเสนอเงินให้เราแค่นี้กับให้ผมไปนอนนิ่งบนเตียงสองเดือนไม่มีใครเอาหรอก คุณเสนอเงินให้แค่นี้กับแลกกับชีวิตคนไม่มีใครเอาแต่ว่า สิ่งหนึ่งคือ เราการกระทำของฝั่งเขาอะครับ ทำให้เรารู้สึกว่า เรา เขาเขาเหมือนไม่ได้ใส่ใจ
เราไม่ได้รู้สึกว่านี่นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจนะ ที่จะ ที่จะคุยกันหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ณขณะเนี้ยเอาเวลาเนี้ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อมาเลย
สักนิดนึงว่าตกลงจะยังไงคือติดต่อเราไม่ได้เราเข้าใจแต่ว่าศาลก็อยู่ที่เดิมทนายก็ทำงานที่เดิมท่านเดิมทุกอย่าง คอนแทคเดิมไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อมา
คุณแม่น้องตองอะคะ ก็เหมือนมัน มันยืดเยื้อยาวนานเกินไม่แบบเหมือนไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจที่จะตามเรื่องหรือว่าไม่สนใจ อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นยื้อเวลา ยื้อเวลาแล้วยิ่งยื้อพวกเราก็ยิ่ง ยิ่งเจ็บนะคะเราไม่ได้อยากได้ตังค์นะ เราก็อยากรู้ว่าเราไม่ได้อยากไเข้าใจค่ะ ด้ตังค์เราก็อยากจบถ้าเรื่องมันจบมันเหมือนมันเหมือนไม่ติดค้างเราก็ไม่ติดค้างกับลูกเรา คือแม่ก็สู้
ถึงที่สุดแล้วนะศาลสั่งแบบนี้แม่ยอมรับศาลนะ ถ้าทางนู้นยังไงมามันก็ต้องจบกันใช่ไหมคะถ้ามีการคุยแต่นี่ไม่มีมันคือเงียบมันคือเงียบมันคืออะไร ฝั่งเขาอะค่ะ เป็น ทนายนะคะทนายฝั่งเขา พูดเสมอว่า คนขับรถตู้เขาผิด ตลอดเวลา ท่านท่านท่านที่พยานแล้วก็

อันนี้มันรู้สึกรู้สึกยอมไม่ได้ ตามหลักของกฎหมายแล้วเมื่อมีคำพิพากษาของศาลแพ่งถึงที่สุดให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์นะครับจำเลยจะต้องชดใช้ค่าเสียหายต่างๆภายในสามสิบวันแต่คดีของนางสาวแพรวาผ่านมาหกสิบวันแล้วนะครับ นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดังให้ความเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายในเรื่องนี้ไว้
รวมทั้งบีดามารดาของนางสาวแพรวา และคนที่ให้ยืมรถไปขับ จะต้องร่วมกันชำระหนี้เงินทดแทนเยียวยากับผู้ที่ประสบเหตุแล้วก็ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
แต่ถ้าหากไม่ดำเนินการ ก็ถือว่าเป็นการผลักภาระให้กับทางฝั่งของโจทก์นะครับเพราะฉะนั้นจำเลยทั้งสี่คนจะต้องมีสำนึกและดิ้นรนขวนขวายในการหาเงินมาเยียวยาให้กับญาติคนตายและผู้บาดเจ็บ ทั้งหมดครับ
โกงเจ้าหนี้หรือเพิกถอนนิติกรรมฉ้อฉลในทรัพย์สินต่างๆนะครับ
หรือว่าจะตายฟรี นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ
สำนึกของจำเลยทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ในคดีนี้ทั้งคนชนพ่อแม่คนให้ยืมรถ
คุณจะมี สำนึก ที่จะดิ้นรนขวนขวายหาเงินมาเยียวยาให้กับ
ญาติคนตาย นะทั้งเก้าคนหรือไม่อยู่ที่สำนึกของคุณ
นะครับถึงแม้การสืบหาทรัพย์สินของจำเลยทั้งสี่จะเป็นเรื่องยาก
แต่ว่า นะคนเรานะครับต้องมีสำนึกนะครับ
ควรจะเยียวยาความเสียหายให้กับญาติคนตายบ้างนะครับ